คุณผู้ชมทีนี้พาไปที่จังหวัดนครราชศรีมากัน

สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่นั่นค่ะไปตาม
กรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาร้องมาทางไทยรัฐนะคะ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่ตามตื้อเธอมาเนี่ยนะคะ มาตั้งใจขับรถพุ่งชน
พอเพื่อนชายของเธอเนี่ยคือเสียหลักปรากฏว่าผู้ชายที่ตามตื้อเธอเนี่ยนะคะมากระทืบซ้ำอะ
แล้วปรากฏว่าที่เป็นประเด็นที่เธอต้องร้องสื่อแบบนี้นะคะ
เพราะตำรวจไปตั้งข้อหาคือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เธอบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการพฤติกรรมแล้วเนี่ยคือตั้งใจฆ่าค่ะ
ควรที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเยอะกว่านี้ไหมหนักกว่านี้ไหม
เช่นค่ะโดยเจตนาหรือว่ามันเป็นความผิดที่กรรมเดียวอาจจะผิดกฎหมายหลายบทไหมนะ

วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
เดินทางไปพบกับคุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณวันธนีฉินนอกอายุสามสิบสามปีนะคะ
เป็นเพื่อนของผู้ตายคุณคารินไปในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
คุณวันธนีเล่าบอกว่าคือก่อนหน้านี้เรื่องมันเป็นแบบนี้
นายแมนคนก่อเหตุเนี่ยพยายามที่จะมาตามต่อแยเธอลักษณะคือมาจีบอะ
แล้วก็ทำแบบนี้มาสักประมาณสองเดือนแล้ว
ตอนแรกเนี่ยคือแอดเฟซบุ๊กมาก่อนมาขอเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊ก
แต่เธอบอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยบล็อกเฟซบุ๊กไป
จากนั้นนายแมนคนนี้แหละค่ะพยายามที่จะมาสะกดรอยตาม
แล้วก็ดักซุ่มรอเธอเพื่อให้เธอเนี่ยไปปลดบล็อกเฟซบุ๊กนี่ค่ะ
แมนนะคะ แล้วคือตามเธอมาตลอดอะคุณวันธนีบอกนะ
แมนคนนี้ตามเธอมานะคะจากนั้นเธอบอกว่าเอาล่ะเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยตัดสินใจโทรบอกคุณทวีศักดิ์สันทัศน์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนะคะ บอกคุณทวีศักดิ์เนี่ยบอกว่าช่วยหน่อย
ช่วยมาขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบไปส่งที่บ้านในอำเภอโชคชัยหน่อย
คุณวันธนีเธอก็เลยนัดกับคุณทวีศักดิ์ผู้ตาย
ให้มาเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนสายปักทงชัย

พอเธอขับรถออกจากปั๊มน้ำมันเธอสังเกตเห็นเลยนะ
คุณวันธนีบอกว่าสังเกตเห็นในแมนเนี่ย
ขับรถจี้ท้ายเธอมาแล้วก็แซงขึ้นมาตีคู่กัน
แล้วก็เปิดกระจกตะโกนบอกว่าให้ปลดบล็อกเฟซบุ๊ก
ก่อนที่นายแมนจะขับรถปาดหน้าแล้วก็เบรกกระทันหัน
ทำให้รถของเธอต้องหยุดแล้วก็บีบแตรเสียงดังเลยนะคะ
จากนั้นเธอตัดสินใจนี่ค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้นะคะ
เธอตัดสินใจตะโกนขอความช่วยเหลือนะคะ
ผู้ตายซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยเห็นมันผิดปกติ
ก็เลยจอดรถลงมาคุยกับนายแมนนายแมนบอกผู้ตายบอกว่าอย่ามายุ่ง
ก่อนที่ผู้ตายจะไปยืนหน้ารถของนายแมน
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอก็ไม่เห็นเหมือนกันนะว่าผู้ตายเนี่ยไปทำอะไรกับรถของนายแมนหรือเปล่า
ก่อนที่นายแมนเนี่ยจะหันไปแล้วตะโกนบอกว่าหมายถึงบอกผู้ตายบอกว่า
มึงจะทำอะไรรถกูเดี๋ยวกูจะเอามึงให้ตายนะคะ
แล้วที่สุดแล้วนายแมนก็วิ่งกลับไปที่รถ
ผู้ตายก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยลักษณะคือจะหนีค่ะ
เธอบอกว่าแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
แล้วไม่คิดว่านายแมนจะตัดสินใจเหยียบคันเร่ง
พุ่งชนรถของคุณทวีศักดิ์ผู้ตาย
จนกระทั่งคุณทวีศักดิ์กระเด็นตกจากรถลงไปอยู่ที่ป่าย่าข้างทาง
นั้นนายแมนเนี่ยโหดมากนะคะเดินลงจากรถไปกระทืบผู้ตายซ้ำ
ระหว่างนั้นเธอก็คือคุณวันธนีเนี่ยตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงนายแมนพูดตลอดเลยบอกว่าเก่งนักใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอามึงให้ตายเลยนะ
ลักษณะคำพูดแบบนี้ก็เป็นหลักฐานได้นะคะ
จากนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเธอบอกว่าเธอมั่นใจนะว่านายแมนเนี่ย
ตั้งใจที่จะขับรถชนผู้ตายก็เลยอยากให้ตำรวจสภ.โพกลางพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาใหม่
ยืนยันเลยนะคะว่าเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันไม่ใช่อุบัติเหตุแล้วมันก็ไม่ใช่เหตุการณ์ที่
แมนขับรถโดยประมาทแล้วก็เป็นเหตุทำให้คุณทวีศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
บอกว่าส่วนตัวเธอเองเธอรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็กังวล
เพราะตอนนี้คนที่ทำผิดยังคงลอยนวลอยู่อะค่ะ
ตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะและพันเปอร์เซ็นต์ด้วย พอชนเสร็จแล้วยังไงต่อ
ชนเสร็จแล้วยังไงต่อล่ะคะแล้วกล้วยก็ขับขับไปขับไปดูตรงที่เกิดเหตุ
ก็คือรีบขับไป แล้วก็จอดรถแล้วมันก็ลงมามันลงมาแล้วมันก็ลงมา
ทำร้ายร่างกายซ้ำอีก เท้าค่ะ ทำร้ายร่างกายซ้ำอีก ด้วยมือ
มันบอกว่าเป็นยังไงล่ะมึงเก่งนักเหรอมึงตายหรือยัง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราตอนนั้นเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเราก็
โทรโทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจแล้วเราก็ลงมาดูพี่เขาค่ะ
แล้วก็ปลุกพี่เขาว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพี่เป็นอะไร
เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็อยู่กับเขาตลอด
ตอนนั้นยัง นิ่งแต่ ยังมีลมหายใจอยู่ มันก็ยืนอยู่อย่าง
นั่นแหละค่ะไม่ช่วยไม่ค่ะ ดีแล้วมันไม่ทำอะไร
ดิฉันต่ออีกเพราะว่าดิฉันอยู่กันสามคนเขาก็อยู่สามคน
คือเหมือนกับคนคนที่ผิดยังลอยนวลอยู่ค่ะ
ยังไม่ได้ถูก ดำเนินการหรืออะไรหรือว่า ยังไม่ได้ เข้าห้องขัง
อีกหนึ่งคนนะคะที่วันนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วยนะคะ
ชื่อว่าคุณกนกลักษณ์ป้องนินเป็นอดีตภรรยาของผู้ตายบอกว่า
แม้ว่าตัวเธอจะหย่าร้างกับอดีตสามีแต่ก็อยู่ด้วยกันนะคะ
ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวสองคนคนโตเนี่ยเรียนจบทำงานแล้ว
คนเล็กอายุสิบแปดปีนะคะกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัย
แล้วก็ยังมีคุณแม่วัยแปดสิบเก้าปีที่ต้องดูแลด้วยนะคะ
ตอนแรกเธอคิดว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ
แต่พอมารู้ทีหลังเนี่ยก็ตกใจนะเพราะฉะนั้นแล้วเธอก็บอกเหมือนกันบอกว่า
อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับนายแมนให้ถึงที่สุด เช่นเดียวกับคุณแม่ของผู้ตายนะ
ที่บอกว่าผู้ตายเป็นลูกคนเล็กคุณแม่มีความผูกพันแล้วก็รักมาก
จนตอนนี้คู่กรณียังไม่เคยมาแสดงความรับผิดชอบใดเลยค่ะ
วันนั้นเขาไม่ได้บอกเขาโทรมาหาลูกสาวให้เอารถมาเปลี่ยนมอไซคันใหม่ไปว่าจะไปธุระแค่นั้นค่ะ
อยากให้ตำรวจนะคะดูแลคดีนี้ให้ถึงที่สุดนะคะ
เพราะว่าแม่คนที่เสียชีวิตก็แก่มากเขารักลูกเขามากแล้วก็ ถึงจะเป็นอดีตภรรยา
แต่เราก็ยังดูแลกันอยู่ยังมีความรักให้กันอยู่แล้วก็ยังมีลูกต้องเรียนหนังสือมหาลัยอยู่ ค่ะ
อายุสิบแปดปีกำลังเรียนปีหนึ่งค่ะแล้วคนตายเขาก็ดูแลลูกเขาอยู่
ค่ะภาระใช่ค่ะจะเดือดร้อนมากเพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
กังวลมากเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่วันนั้นที่ไปโรงพักคู่กรณีไม่สำนึกผิดเลย
ไม่มาขอใช่ พี่ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นคนที่ทำแฟนพี่
แต่พี่เห็นพฤติกรรมน่ะเหมือนเขายืนเท้าเอวแล้วก็มองแบบไม่ได้สนใจไม่ที่ที่จะมาขอโทษพี่
ใช่พี่มาทราบทีหลังพี่ตอนแรกพี่คิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ
ทีนี้ศพของผู้ตายค่ะครอบครัวตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดโคกสูงที่นครราชสีมานะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้
ตอนนี้ทางครอบครัวก็บอกว่ายังคงทำใจไม่ได้หรอกนะคะโดยเฉพาะลูกสาวที่ก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ปั๊มจุดแรกที่คุณวันธนีไปนัดเจอกับผู้ตายนะคะ
เพื่อให้ผู้ตายขี่รถพาไปส่งที่บ้านที่อำเภอโชคชัย
นี่ค่ะคุณผู้ชม ระหว่างขับรถออกมาจากปั๊มนะก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตจนมากระทั่งตอนเลี้ยวผ่านหน้าสวนสัตว์โคราช
สังเกตเห็นว่ามีรถของนายแมนเนี่ยนะฝั่งคุณวันธนีเนี่ยบอกว่ามีรถของนายแมนเนี่ยขับตามมาจนมาถึงที่เกิดเหตุ
เป็นถนนสี่เลนไม่มีเกาะกลางครับคุณวันทะนีได้มาชี้จุดตรงเนี้ยจุดที่นายแมนเนี่ยชนผู้ตายให้กับนักข่าวเราดูนะคะชนเสร็จแล้วก็ลงมากระทืบด้วยทีนี้จากการสังเกตของคุณคารินนะคะพบว่าบริเวณถนนเส้นนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่คุณวันทะนีบอกว่าแล้วรถของเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีการติดตั้งกล้องหน้าร